ความเป็นมงคลเหลือเกินเป็นข่าวคลี่ตั้งแต่เช้านี้เลยฮะ
เจ้าของร้านกาแฟที่จังหวัดสุราธานีเจอดีเจอดีคืออยู่ดี
มีใครก็ไม่รู้มาคลี่อยู่หน้าประตู
แล้วคนคนนี้เนี่ยคือรูปภัณฑ์สันธารดีมากแต่งตัวดี
นั่งรถหรูมาแต่มาคลี่หน้าประตูร้านกาแฟ
อืม
นี้เลยใช่ไหมตรงนี้เลยใช่ไหม นั่งที่ตรงนี้พอขี้เสร็จเขาเอากระดาษทิชชู่ทิ้งไว้บนนี้เลยนะก้นเลยหัวร้านนั้นน่ะมันเอามาไว้ใส่ในนี้ แล้วมันยืนเยี่ยว
ยังโกรธอยู่นะเฮ้ยนี่อาการโกรธเหรอ?
นี่เย็นลงเยอะแล้วก่อนหน้านั้นที่มาเจอคลี่รอบแรกเนี่ย
มันสะท้านสะเทือนไปถึงก้นเลยฮะนี่คือพี่ภูทะเนศ
ภูทะเนศสกุลโกศิลป์ชี้ให้ดูร่องรอยอารยธรรม

ที่อยู่ดีมีใครก็ไม่รู้มาคลี่อยู่หน้าร้านแกเฮ้ยพี่เปิดร้านอะไรกันแน่เนี่ย
คือรถเนี่ยมากันหนึ่งคันและอยู่ดีมีคนลงมาสามคน
ตอนนั้นเนี่ยพี่พี่ภูทะเนศเนี่ยก็เดินกลับมาที่ร้านพอดี
พอเดินกลับมาที่ร้านเห็นหนึ่งในสามกำลังนั่งหย่อนก้น
ไม่ใช่แค่หย่อนฮะปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว และ โอ้โห
ลงบนต้นไม้เลยลงบนต้นไม้ลงยังไม่พอมันเหลื่อมลงที่พื้นหน้าร้านด้วย
สุดท้ายแล้วภรรยาของพี่ภูทะเนธเนี่ยคอยลัดคอไว้ล็อกคอไว้
แต่เพื่อนอีกสองคนก็พยายามห้ามปรามแล้วพาตัวหนุ่มใหญ่คนนี้หัวล้านน่ะ
พาขึ้นรถหลบหนีไปไม่สามารถจะคุมตัวกับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ได้

แล้วลูกน้องเฮ้ยให้คำว่าลูกน้องเลยเหรอคนที่โดน
คนที่มาคลี่เนี่ยรูปภัณฑ์สันธารดีที่สุดเลย

ตอนนี้เนี่ยก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเบื้องต้น
เอาไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วหากมีการขอโทษแบบลวกไม่ได้นะ
ตอนนี้มีการแจ้งความไว้กับตำรวจภูทรเกาะสมุยแล้วนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุหากมาขอโทษอาจจะลดโทษให้
แต่แค้นยังสุมอกครับยกเงินห้าพันบาท
ตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับ ห้าพัน บาท
สำหรับใครที่แจ้งบ่อแสไปเจอ